ครับคุยแล้ว พี่วันครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ อยู่ข้างล่างอยู่ที่นี่ ห้าโต๊ะ
อ๋อเดี๋ยวเปิดได้ เนื้อหอม

แสดง เขาไม่มา

ท่านก่อนหน้าที่ว่าจะจะยืนอยู่ไม่ยอมรับพรรคพลังประชารัฐและการสืบทอดอำนาจ
แล้วก็เมื่อวานนี้เขาออกมาว่าเขายึดมั่นในคำสัญญาและจะรักษาสัญญาเขาไม่ วันนี้ก็คือ

ไม่มีอะไรกังวลครับวันนี้ถือว่าเราเริ่มต้นในการที่จะเริ่มพิจารณาเรื่องนี้

เป็นพยายามตั้งรัฐบาลให้ได้โดยเอานายกมาแต่ทำงานไม่ได้แล้วก็จะอยู่สภาพแบบนี้